อีกหนึ่งเรื่องเรื่องที่เป็นกระแสเหมือนกัน

ล่าสุดเรื่องนี้มีข้อสรุปแล้วนะคะ
เนื่องจากในซอยดังกล่าวมีวินจักรยานยนต์ให้บริการอยู่แล้ว
คลิปนี้ถูกแชร์กันเยอะชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
ทางกรมการขนส่งทางบกโดยกองตรวจการขนส่งทางบก
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบวินรถจักรยานยนต์สาธารณะดังกล่าวทันทีค่ะ
แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือน พร้อมบันทึกประวัติไว้ที่ศูนย์ข้อมูลประวัติผู้ขับรถสาธารณะ
เพื่อติดตามพฤติกรรม ส่วนการให้บริการของแอปพลิเคชันเนี่ย
ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ ทางตำรวจสนปทุมวันก็ได้จับกุม
นายพิษณุทิวาสำริดคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชัน Grab Bike เนี่ย
รวมทั้งหมด สาม ข้อหา คือ หนึ่ง นำรถจักรยานยนต์บุคคลมารับจ้าง
ไม่มีใบขับขี่รถสาธารณะและสามแต่งกายไม่ถูกต้องตามกฎกระทรวง
เปรียบเทียบปรับรวมทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงิน สี่พัน บาท
สรุปแล้วก็คือคนขับแกรปโดนปรับ สี่พัน โดนตำรวจจับ
แต่ว่าพี่วินก็คือโดนลงใบตักเตือนสำหรับกรมการขนส่งทางบกนะคะ